ฝันดีฝันดีหรือฝันร้าย
เมื่อคืนฝันไปว่าเป็นสะพ้ายนายก

ได้ใครเป็นนายกเลยนึกถึงคุณหลิวอาจารยาค่ะ
บอกกับว่าบอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยว่าช่วงนี้

เรื่องไมม่วนป่วนรัก

แล้วก็นักร้องลูกทุ่งหมอลำทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะ

หลิวก็ขอพัฒนาสูตรเห็ดอบกรอบนี่ตั้งชื่อยี่ห้อเลยนะคะว่า

โดยจะเปิดตัวเดินหน้าเดือนหน้านะคะและด้วยความที่เป็นลูกทุ่งสาวสายมูค่ะ
ริวก็ได้ไปขอพรนะคะพระพิคเนธแล้วก็เจ้าแม่กาลี
ให้ธุรกิจตัวนี้มันเห็งปังด้วยนะคะ

พูดถึงละครแล้วก็เรื่องธุรกิจใหม่กันเลยค่ะ
น้องกันเดอร์สตาร์น้องใบเฟิร์น

ใช่ค่ะขนมแบบเป็นซองแล้วเป็นเห็ด

ลำที่แปลว่าอร่อยทางภาคเหนือ

ก็ต้องไปใช่ค่ะ เอาล่ะ

น้องสาวที่เขาพามาเนี่ยน้องกระติ๊บ
สุรางคนางค่ะเขาเป็นลูกทุ่งสาวเสียงดีจากจังหวัดร้อยเอ็ด
นะคะอายุยี่สิบสี่ปีค่ะเป็นน้องรักของสาวหลิวค่ะ
เพิ่งปล่อยเพลงขี้เดียดหลายขี้เดียดภาษาภาษาอีสานคือแบบว่า
ไม่ชอบเฮด อ๋อประมาณนี้คุณผู้ชมนะคะ อย่าแหยงอะไร
แบบไม่ชอบมากขี้เดียดหลายจังสินะคุณผู้ชม
กระติ๊บบอกว่านะคะเธอก็เป็นสายมูค่ะเดินตามรอยพี่สาวเลยค่ะ
พี่หลิวนี่แหละค่ะเธอน่ะทั้งร้องเพลงเก่งมูเก่งชิดที่ว่า
พอถึงหลังเวทีหมอลำเสร็จปุ๊บเจอพ่อแก่เจอแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างเนี่ยค่ะ
หลิวทั้งกระติ๊บนะคะก็รีบเข้าไปไหว้ขอพรทันทีค่ะ
เรียกว่าครบเครื่องทั้งเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องดวงเห็งจริงค่ะ
น้องสาวน้องในค่ายเป็นนักร้องน้องใหม่
ค่ะสวัสดีค่ะซื้อกระติบสุรางคณานะคะ
อยากไปมีไผก็ไปโลดซาแต่อย่าคืนมามันขี้เดียดหลาย
มาเป็นแต่สั่งมาเป็นแต่นายถนอผู้ชาย
สรุปนะคะก็คือไม่ได้สาระอะไรเลยร้องเพลงให้ฟัง
จะไปคุยกับใครก็ไปคุยแต่อย่ามาทักหาฉันขี้เดียดนะ ว้า
เป็นสาวใต้นี่ก็รู้จักภาษาอีสานหมดเลยเนาะ
ชอบวัฒนธรรมมันไหลลื่นได้คุณผู้ชมค่ะ